ย นี่ ต้องจับปลายใช่ไหมครับ โอ้โหมีเซ มีเซครับ จับปลายแล้วยก
พบกับรายการชัยนาทามทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง

ว